คุณผู้ชมไปเช็คสุขภาพกันสักหน่อยคนบันเทิงนะคะ
คนที่สูงวัยก็ต้องเป็นห่วงมากเพิ่มขึ้นไปอีกคุณผู้ชม
เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาพี่เป็ดเชิญยิ้มค่ะ
หลังเข้ารับการรักษาผ่าตัดทำบอลลูนหัวใจนะคะ
ก็เผยกับบันเทิงไทยรัฐว่าตอนนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้ว
คุณหมอก็อนุญาตให้ออกกำลังกายได้ยกเว้นกีฬาที่จะมีแรงปะทะค่ะ
รวมไปถึงเรื่องอาหารการกินด้วยนะก็ต้องระมัดระวังมากขึ้น
ซึ่งอาเป็ดก็ยังฝากย้ำเตือนสุขภาพผู้สูงอายุด้วยนะคะ
ว่าให้ตรวจสุขภาพอยู่เป็นประจำ
โดยเฉพาะเพื่อนรักอย่างอาโน๊ตเชิญยิ้มค่ะ
ที่คุณอานะฝากวอนผ่านบันเทิงไทยรัฐค่ะ

หากพบความผิดปกตินะจะได้รีบรักษารีบแก้ไขเป็นการด่วนจ้า
บอกลูกชายมันบอกว่าพาป่ามึงไปตรวจสุขภาพบ้าง

มันไม่ค่อยชอบตรวจสุขภาพมันกลัวจะเจอนู่นเจอนี่
เราไปตรวจซะก่อนเจอเสียก่อนก่อนที่จะสายไป
ฉะนั้นวันนี้เนี่ยอยากให้มึงเอาไปตรวจสุขภาพที่ไอ้คุณบำเลอ นะ

แล้วเนี่ยเดินไปข้างหน้าแล้วเนี่ยเริ่มตรวจสุขภาพได้
นี่นะเพื่อนรักนะคะก็เป็นห่วงกันเรื่องสุขภาพนะคุณผู้ชม
นอกจากนี้ค่ะอาเป็ดนะคะยังได้ให้กำลังใจนักแสดงหน้าใหม่ด้วย
ที่คุณอานั้นกำลังหมายมั่นปั้นมือเลยนะคะ

ก่อนหน้านี้โดนชาวเน็ตบางกลุ่มนะถล่มต่อว่าเรื่องการทำบุญของเธอ
ว่ามันไม่เหมาะสมเป็นบาปต้องตกนรก
ว่าไม่ต้องไปเสียใจนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปฟังเสียงนกเสียงกา
คนทำดีเนี่ยย่อมมีมารมาผจญเป็นเรื่องธรรมดาจ้า
ทำบุญคนทำบุญคนคนทำประโยชน์ให้กับแผ่นดิน
คนทำบุญคนช่วยคนเนี่ยใช่แต่โดนด่าโดนว่า

ไม่ท้อค่ะเพราะว่าอย่างเงินสองล้านนั้นก็มี
ส่วนหนึ่งที่เราเป็นสะพานบุญจากการเอาสินค้าทางวัดนะคะมาขาย อ๋อนี่แหละ
ก็คุณผู้ชมค่ะก็ทำดีก็ไม่เป็นไรนะ
ถ้าเราจิตตั้งใจจิตใจทำดีก็ไม่ต้องไปฟังเสียงนกเสียงกา